เมื่อคืนช่วงหัวค่ำเกิดเหตุที่ปฐุมธานี
ร้านทองแห่งหนึ่งในห้างโลตัสนะครับ
ปรากฏว่าโจรรายนี้นะคุณ
โอ้โหใจเย็นมากเนี่ย เนี่ยใส่ชุดปิดบังใบหน้าอะไรแบบนี้ ถือมีดควักมีดออกมา ใช่ค่ะ โอ้
ยาวเกือบฟุตนึง แค่เอามาจี้พนักงานก็หลบแล้ว ค่ะ
แล้วเนี่ยไปแล้วได้แล้วไม่กี่วิเลยนะ
คว้าทองเส้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ทองเส้นหนักสิบบาทไปหกเส้น
เท่ากับหกสิบบาทนะคุณรวมมูลค่าเนี่ยล้านหก
ใช้เวลาในการก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะคุณ

คือจริงในรายงานข่าวบอกว่า ยี่สิบ วิใช่ไหม
ดิฉันนั่งนับดูตั้งแต่เขาเดินมาประมาณแปดวิอะคุณ
วิรวมกับวิ่งหนีไปอีกคุณออกนอกห้างไป
รวมทั้งหมดที่เขาเข้ามาในห้างก่อเหตุจริง
ทองออกนอกห้างวิ่งหนีไปยี่สิบวิเองนะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างทองบางกอกโกน

เธอเปิดเผยตอนหลังนะบอกว่าโอ้โหแค่เห็นโจร

กลัวแล้วตอนนั้นร้านกำลังจะปิดแล้วคุณ
กำลังตรวจนับทองกันแล้วมันทุ่มสี่สิบนาทีแล้ว
แล้วก็เจ้าโจรรายนี้อาจอาจเข้ามา

คือมีรอปภเห็นเหตุการณ์รอปภผู้ชายพยายามวิ่งตามไป
โจรรายนี้วิ่งหนีลงทางเลื่อน
ถ้าคุณเคยไปโลตัสมันเป็นทางเลื่อนลง ไปชั้นหนึ่ง อ๋ออ่า
ลงทางเลื่อนไปออกประตูไปด้วยเวลาอันรวดเร็ว
โจรมันสูงขายาวคุณรอปภวิ่งตามไม่ทัน
ทางแบบนี้นะฮะรอปภวิ่งตามไปถึงหน้าห้างหน้าประตู
แล้วไปพลาดไปหลุดกันตรงนั้น
รอปภบอกเห็นข้ามถนนไปแต่ผมก็วิ่งตามไม่ทันจริงเลย
หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีชยุทธมารยาท
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมด้วยตำรวจสพคูคศตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

ซึ่งอยู่บนชั้นสองของห้างสรรพสินค้า
ลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย

คนร้ายสวมถุงมือมาแต่งกายมิดชิดยังกับมืออาชีพ

แล้วก็มีการสอบสวนพนักงานของร้าน
พนักงานก็ตกออกตกใจเป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ
โดยผู้การจังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
หลังเกิดเหตุได้ให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุและหลังก่อเหตุนะครับ
จากการตรวจสอบเส้นทางของคนร้ายเบื้องต้น
พบว่ามีรถจักรยานยนต์รับจ้างมาจอดรอรับจำนวนสองคัน
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการหรือไม่
ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีของคนร้ายด้วยนะฮะ
แล้วก็พบว่าคนร้ายขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปลงที่ตลาดนานาเจริญแล้วก็หายตัวไป
ซึ่งชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ได้ทองไปก็ สิบ บาทจำนวน หก เส้น รวม หกสิบ บาท มูลค่า หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามความคืบหน้าไปยัง
ภูมิกับการสพคูคศแล้วครับพันธุ์ตำรวจเอกวิศนุรักษ์พรหมเมษ
ภูมิกับเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่เลย
ก็มีการไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเนี่ย
ใช้หลบหนีคืบหน้าไปมากแล้วครับเนี่ยผมรายงานให้สื่อทราบเลย
ืบหน้าไปมากแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
กลัวว่าคนร้ายจะไหวตัวแล้วหลบหนีการจับกลุ่มนะครับ
เบื้องต้นเท่าที่ผมจะเปิดเผยได้นะครับผู้กำกับบอกแบบนี้
คือหลังก่อเหตุคนร้ายหลบหนีด้วยรถจักรยานยนต์
โดยมีเพื่อนมาจอดรถรอจำนวนสองคัน
ซึ่งคนร้ายมีการตระเตรียมมาอย่างดีเลยฮะ
ดูจากการแต่งตัวที่มิดชิดสวมถุงไม้ถุงมือเวลาที่ก่อเหตุ
แล้วก็เรื่องของเส้นทางที่หลบหนีเนี่ยตำรวจกำลังเร่งแกะรอยนะฮะ
คาดว่าจะได้ตัวในไม่ช้านะครับ
ส่วนร้านทองวันนี้ก็ยังมีการเปิดขายตามปกติ
โดยมีการจัดเรียงทองขึ้นขายเต็มจำนวนเหมือนเดิม
แต่ทีนี้ร้านทองก็ต้องระมัดระวังกันแล้วฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่รอปภของร้านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ

เข้าออกได้ทางเดียวนะฮะไม่ต้องบุกเข้ามานะฮะ
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีก็มีอีกเหตุหนึ่งนะคุณนะ
ได้มีการโพสต์ภาพคนร้ายเป็นผู้หญิง
เสื้อสีเหลืองสวมเกงสีเทาแล้วก็คลุมฮียาฟนะครับ

ขอเลือกซื้อทองในร้านทองอิวฮามนี้นะฮะ

ทางเจ้าของร้านก็ต้องดูแลลูกค้าใช่ไหม
เอาสร้อยข้อมือคล้องให้เลยให้ลูกค้าลอง
ทีนี้คนร้ายก็เดินไปที่ประตู

ซึ่งเป็นแฟนจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ

บอกมาช่วยดูหน่อยเธออะไรเนี่ยนะฮะ

ปรากฏว่าไม่ได้ไปกวักมือเรียกใครหรอก

จังหวะที่เจ้าของร้านก็ปล่อยตัวไปอยู่หน้าประตู

ไปแล้ว เออ ไปแล้ว ตอนนี้เจ้าของร้านยังงงๆอยู่นะ
ยืนงงอยู่แล้วก็พยายามเฉง้อหาว่า
เขาไปเรียกใครหรือเปล่าเอ้าท่าไม่ดีแล้วนี่

นั่นเป็นอุบายของคนร้ายได้สร้อยข้อมือหนักสองสลึงไป
เมื่อเช้านี้นะครับผู้สื่อข่าวก็ตามความคืบหน้านะครับ

เจ้าของร้านบอกว่าคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่โมงเย็นซึ่งเป็นเวลาที่ร้านทองใกล้จะปิดแล้วเมื่อวานนี้นะฮะจริงๆเจ้าของร้านเนี่ยขึ้นไปเก็บผ้าบนชั้น
ของบ้านจะเหลือเพียงภรรยาที่ตั้งคันใกล้คลอดเนี่ยอยู่หน้าเคาน์เตอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นทีนี้พอคนร้ายเข้ามาก่อเหตุก็คงรู้แล้วแหละว่าคนขายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็ท้องด้วยค่ะ
ถ้าจะวิ่งไล่ตามมันคงวิ่งไม่ทันนะครับ
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีนะครับตอนนี้ตำรวจทราบตัวคนร้ายแล้วนะ
น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุในอำเภอปานาเละ
ซึ่งผู้หญิงคนที่ก่อเหตุมีประวัติลักขโมยของมาหลายครั้งแล้ว
ทีนี้อยากฝากถึงผู้ประกอบการร้านค้า
ไม่ว่าจะร้านทองหรือร้านอื่นให้ระมัดระวัง
เพราะตอนนี้โควิดมันระบาดคนก็เดือดร้อน
ก็คือไปขมงขโมยแบบนี้ก็ขอให้ต้องระมัดระวังนะครับ
ตอนนี้ทางร้านนำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มาโพสต์
เผื่อใครที่พบเห็นผู้หญิงในลักษณะแบบนี้
ช่วยแจ้งเบาะแสให้กับทางร้านด้วยนะครับ
โทรแจ้งเบาะแสได้นะฮะที่หมายเลขโทรศัพท์ให้เบอร์ไว้เลย

หลายพื้นที่นะบางพื้นที่ก็เคลียร์ก็จับได้แล้ว

นี่มีนำเสนอทุกวันเลยนะคะเรื่องชิงทองเนี่ย